เมื่อวานี้ข่าวเกี่ยวกับสำนักสงฆ์วัดป่าเนื้อนาบุญ
ผมจำได้ว่ามีการลงท้ายข่าวว่า
จะรอดูว่าจะมีหน่วยงานไหน เข้าไปดำเนินการได้บ้าง อืม
ในที่สุดนะครับหลังจากไทยรัฐทีวี
นำเสนอข่าวนี้มาอย่างต่อเนื่องนะครับ
ข่าวของสำนักสงฆ์วัดป่าเนื้อนาบุญที่
ทางพระกรรณญาเนี่ยเขามีคำสอนที่ผิดไปจากหลักพระพุทธศาสนา
ล่าสุดตำรวจฝ่ายปกครองคณะสงฆ์ไปที่สำนักสงฆ์นี้
แล้วก็จับพระกรรณญามาศึกนะครับ
พระกรรณญาบอกว่าทำอย่างนี้รังแก่พระ

ตำรวจสพปรางกู่ครับ
แล้วก็เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอปรางกู่จังหวัดศรีสะเกด
เข้าควบคุมตัวพระกรรณญาถาวรธรรมโมนะครับ

หัวหน้าสำนักสงฆ์วัดป่าเนื้อนาบุญ
ที่บ้านกอกหวานตะบนโพศีอำเภอปางปรางกู่จังหวัดศรีสะเกษไปศึกครับ
หลังจากคณะสงฆ์ผู้ปกครองระดับจังหวัดศรีสะเกษฝ่ายธรรมยุทธ์
มีมติในที่ประชุมให้ระงับอธิกรพระกรรณญา
กรณีอบรมสั่งสอนธรรมแก่ลูกศิษย์ผิดเพี้ยนไปจาก
พระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า
และให้ตำรวจนะครับนำตัวไปดำเนินคดีข้อหาแต่งกายเรียนแบบพระสงฆ์
แต่ระหว่างนำตัวพระกรรณญาขึ้นรถควบคุมตัวผู้ต้องหานะครับ
ก็มีการขัดขืนอยู่หลายครั้งท่ามกลางลูกศิษย์นะครับ
ที่พยายามจะเข้าห้ามปรามสุดท้าย
เจ้าหน้าที่ก็นำตัวพระกรรณญาขึ้นรถออกไปครับ
แทบจะเรียกได้ว่าเป็นการฮิ้วปีกเลยก็ได้นะ
ตัวลอยเลยเพราะว่าท่านก็ขัดขืนไม่ยอมไป
นะฮะทันทีที่นำตัวพระกรรณญาไปถึงสพปรางกู่
ตำรวจก็ยังไม่ได้นำตัวพระกรรณญาลงจากรถหรอก
แต่ว่าให้เปลี่ยนชุดเปลื้องจีวอน
ถอดสบงอังสะออกจากรถผู้ต้องหา
เลยนะแล้วก็ใส่ชุดขาวลงมาแล้วก็เอาผ้าขาวม้าเนี่ยพาดบ่า
เดินลงจากรถแล้วก็เดินขึ้นโรงพักไป
เพื่อไปเปล่งวาจาลาศิกขากับพระที่ตำรวจนั้น
นิมนต์มาทำพิธีศึกให้กับทางด้านของพระกรรณญานะครับ
จากนั้นเนี่ยก็มีการเปล่งวาจาลาศิกขาเพื่อประกาศว่าตนเองเนี่ยขาดจากการเป็นพระแล้ว
นะตำรวจก็เลยนำนะฮะก็กลายเป็นอดีตพระกรรณญา
หรือก็เรียกว่านายกรรณญาอินทนูนี่แหละนะนำตัวไปแจ้งข้อหาแต่งกาย
เรียนแบบพระสงฆ์ครับนะเนื่องจากคณะสงฆ์จังหวัดศรีสะเกดเนี่ยพิจารณาการสอน
คำสอนเนี่ยไม่เป็นไปตามหลักพระธรรมคำสอนองค์ของพระพุทธเจ้า
แล้วก็เป็นอันตรายต่อพระศาสนาพระพุทธศาสนานะครับ
ก็จึงมีมติสงฆ์เป็นที่สุดให้พระกรรณญาลาศิกขาจากการเป็นพระฝ่ายธรรมยุทธ์
ตั้งแต่แบบนี้เป็นต้นไปแล้วก็สั่งปิดสำนักสงฆ์วัดป่าเนื้อนาบุญทันที
ว่าสั่งปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับลูกศิษย์ลูกหาทั้งหลาย
ซึ่งยังคงอยู่ด้านในก็รับฟังคำสั่งนี้ด้วยนะครับ
ด้านพระครูเขมจิตสุนทรซึ่งเป็นพระที่อดีตพระกรรณญานับถือเนี่ย
ได้เดินทางไปที่สภปรางกูดด้วยแล้วก็มีการพูดคุยกันกับนายกรรณญา
ที่บริเวณด้านหน้าห้องขังก็บอกว่าจากการที่ได้มีการพูดคุยกันเนี่ย
นายกรรณญาก็ยอมรับข้อกล่าวหาที่ตำรวจแจ้งไปนะแล้วบอกว่าจะไม่บวชเป็นพระอีกแล้ว
แต่ว่าจะออกไปนุ่งห่มเป็นรือสีแทนว่าอย่างนั้นไป
ส่วนหลักคำสอน ของนายกรรณญาซึ่งตอนเป็นพระที่สั่งสอนผิดเพี้ยนไปเนี่ย
เรื่องนี้นะฮะทางด้านของอดีตพระกรรณญาหรือว่านายกรรณญาเองเนี่ย
บอกว่าศึกษาหลักธรรมคำสอนจนเขาเรียกว่ามีอาการวิปลาส
คุณผู้ชมก็คงจะแปลออกว่าวิปราชหมายถึงอะไร
คิดเองเออเองว่าสิ่งนั้นเป็นอย่างนั้นสิ่งนั้นเป็นอย่างนี้
อะไรอย่างนี้นะฮะก็คือถ้าเป็นคนก็เป็นคนที่สติอาจจะไม่สมประกอบอะไรแบบนี้นะฮะ
ซึ่งจากการที่อดีตพระกรรณญาเปลี่ยนไปแบบเนี้ยส่วนหนึ่งเนี่ย
เป็นเพราะว่าตัวท่านเองเนี่ยนะฮะไม่ได้ไปดูแลอดีตพระกรรณญาด้วยนะฮะ
อันนี้หมายถึงว่าพระท่านก็ได้บอกไว้ว่าจริงแล้วเคยดูแลกัน
แต่ว่าหลังจากนั้นก็ไม่ได้ดูแลกันก็ทำให้ท่านมีเขาเรียกว่าสติแบบวิปราชไปหน่อย
อะไรแบบนี้นะฮะ เนี่ยค่ะ ถูกจับศึกแล้วนะนะฮะ
สุดท้ายแล้วก็ได้รับการประกันตัวนะคะ
ก็เดินทางกลับไปที่สำนักสงฆ์ค่ะ
นายกรรณญาเนี่ยยอมรับความผิดฐานแต่งกายเรียนแบบพระสงฆ์นะคะ
ใช้คำสอนแบบเดิมต่อไป
มันก็ถ้าเรามีความผิดเราก็ต้องยอมรับผิดสิ
แต่เราต้องขอเหตุผลว่าเหตุผลเขาว่ายังไง

เข้าใจว่าแต่งชุดเรียนแบบ
ทั้งที่เราแต่งมาสามสิบกว่าปีเขาไม่ได้บอกเรียนแบบ

นี่แหละฤษีเจ็ดสีไง
เราเรายังจะกลับไปแบบไปบวชพระหรือ

บวชเป็นนี่แหละบวชศิลป์ห้าแล้ว
ก็ศีลห้าประพฤติปกตินะ ปกติ
ใครอยากมาปฏิบัติใครมาขอคำชี้แน่ก็ได้ทั้งนั้นแหละ

นะคะทีนี้คุณผู้ชมค่ะพระมหาภัยวันวรวโนพระวัดสร้อยทองเนี่ยนะคะ
คืออย่างนี้เมื่อสองวันที่แล้วเนี่ยท่านก็เข้าไปคุยกับพระกรรณญานะคะ
ตอนนั้นยังเป็นพระอยู่ตอนนี้เป็นนายแล้วนะคะ
แล้วก็บอกพระกรรณญานะตอนนั้นเนี่ยบอกว่า
คำสอนของพระกรรณญาเนี่ยนะคะ
สัมผัสได้ว่าเป็นการอวดอุตริมนุษยธรรมน่าเป็นห่วง
หลังจากนี้พระมหาภัยวันบอกว่าเป็นห่วงบรรดาลูกศิษย์
ชาวบ้านที่ยังคงหลงเชื่อจะทำยังไงดีให้ตาสว่าง
เพราะจากการลงพื้นที่พบว่ามีคนถูกหลอกเสียเงินเสียทอง
ทะเลาะกับคนในครอบครัวก็มีนะฮะนี่ไง
อย่างที่ลูกเขาต้องการจะไปตามหาแม่เขาใช่ไหม
ที่วันก่อนใช่ไหมที่หมอปลาไปกับพระมหาภัยวันบอกว่า
แม่เอาเงินเอาที่ไปจำนองได้เงินมาสองแสนแล้วเข้าวัดหายไปเจ็ดแปดปีเลย
ไม่ยอมกลับออกไปหาลูกด้วยเนอะนะฮะ